ไปดูต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องที่ฟังแล้วก็ยิ้มได้อยู่เหมือนกัน
กับคนดีในสังคมเรานะคะ
อย่างพี่หมอเจี๊ยบละละนานั่นเองนะคะ
เป็นนางสาวไทยเป็นอดีตนางงามนะคุณ

จะต้องมาเป็นลูกหวานสวยรักเด็ก
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันแค่ภาพลักษณ์ภายนอกนะคะ
แต่ว่าพี่เจี๊ยบละนาเนี่ยบอกเลยว่า

ล่าสุดจะทุบกระปุกตัวเอง
เงินกว่าหกหลักไปร่วมกับเพื่อน
เพื่อออกเดินทางทำการรักษาผู้ป่วย
ในพื้นที่กันดาลแบบฟรี

หมอเจี๊ยบบอกว่าเป็นความฝ่ายฝันตั้งแต่เด็กแล้ว

ก็เลยอยากจะรีบสารฝันให้เป็นจริงค่ะ

ตากค่ะ คือหลักๆของมูลนิธิเรา
ก็คือจะเหมือนการให้ความรู้

เฉพาะทางเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ที่ขาดแคลนแล้วก็

ต่างๆ รวมทั้งถ้าเกิดช่วยสักด้วยค่ะก็

เปิดคลินิก skin

สำเร็จขนาดนั้นเราแค่รู้สึกว่าเราได้ช่วยใครสักคนนึง
หรือว่าใครที่เขายิ้มได้ขึ้นมาเนี่ย
เราก็รู้สึกว่าเราได้ทำแล้ว
ค่ะก็นับถือน้ำใจนะคะหมอเจี๊ยบจริงค่ะ
ก็จริงรู้จักตั้งแต่สมัยแบบทำข่าวแรกเนี่ยแหละค่ะ

พี่แจ๊คหนูเรียนแพทย์หนูก็ไม่รู้จะแบบจบหรือเปล่า

แล้วเขาก็มีความฝันตั้งแต่ก่อนที่จะได้มงกุฎด้วยซ้ำ

ที่มุ่งมั่นตั้งใจเนาะก็ทำได้จริง

รวมไปถึงเพื่อนของหมอเจี๊ยบคณะแพทย์ทุกคนด้วยนะคะ

ถ้ามีอะไรให้บันเทิงไทยรัฐช่วยบอกได้เลยนะคะ
เพราะว่าคุณเชอรี่ชอบคุณเจี๊ยบละละนามากเลย